ว่าข้ามทางม้าลายของไทย

แต่ยังโดนรถชน
บ้านไอเนี่ยไม่มีแบบนี้นะ

ดูคลิปนี้

นั่งประท้วงอยู่แบบนี้ค่ะ

ผ่านเพจยูทูป

ที่นั่งอยู่บนทางม้าลายกลางถนน

เพราะว่ารถคันนี้มามาชนเขานะฮะ
และเขามีท่าทีที่โมโหมาก

แล้วก็พยายามจะพาตัวเขาออกจาก

โอ้โหตัวเขาโวยวายเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ

เพราะไม่พอใจวัฒนธรรมการขับขี่
ของคนไทยที่เป็นเช่นนี้นะครับ

เขาบอกว่าเขาปฏิบัติอย่างถูกต้อง

ม้าลายมันก็เป็นทางแบบสัญลักษณ์ของ
สากลนะนะต้องข้ามตรงนี้

แต่เขามาบนถนนของเมืองไทย

และจอดให้ทางคนเดินข้ามสักเท่าไหร่นัก

บาดเจ็บมากนักแต่ ความรู้สึกนะคุณ มันเสียความรู้สึกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากมีการแชร์คลิปนี้ออกไปคุณกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในออนไลน์เป็นอย่างมาก
หลายคนมองว่าภาพที่ออกมากลายเป็นมุมสะท้อนถึงวัฒนธรรมการขับขี่ของคนไทยใช่ไหม
ที่ถูกปลูกฝังกันมายาวนานไม่มีจิตสำนึกในการที่จะหยุดจะจอดให้คนเขาเดินข้าม
ในทางที่เป็นทางม้าลายหรือว่าทางที่เขาจะข้ามถนนกันนะครับ
บางคนเนี่ยโอ้โหเห็นไฟเขียวให้คนข้ามนะคือต้องเป็นไฟแดงสำหรับหยุดรถ
ก็ไม่เคยหยุดเลยนะฮะก็ยังฝ่าไปแบบนั้นนะครับ
อกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบกับวัฒนธรรมการขับขี่ของชาวโลกเขา
อย่างญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็ประเทศแถบยุโรปแล้วก็อเมริกา
ที่เขามีระเบียบวินัยในเรื่องนี้มากนะครับก็เลยต้องถามว่าอายไหมล่ะ